โหดมากนะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าไปตามง้อขอ
คืนดีภรรยานะครับสุดท้ายนะครับไม่เจอภรรยานะฮะโมโห
ใช้ปืนยิงแม่ยายเนี่ยเสียชีวิตคาบ้านแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับอยู่ที่ตำบลสะพลีอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนางพรเพล นามสกุลแจะซ้ายอายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
ถูกลูกเขยเนี่ยยิงเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายฉัดชัยแสงสวัสดิ์อายุสามสิบหกปี คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเป็นอศนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่อศ ประจำการอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ก่อเหตุบุกเข้ามายิงแม่ยายคือนางพรเพลเนี่ยเมื่อเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ
ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ
เธอก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะฮะสำหรับคุณแม่นะครับที่ถูกยิงเสียชีวิต
นางสาวพิมนภาเนี่ยคือลูกสาวของนางพรเพลผู้ตาย และคือภรรยาของนายฉัตรชัยผู้ต้องหา นะฮะ
นางสาวพิมนภาบอกกับเราอย่างนี้ บอกว่านายฉัดชัยเนี่ยเป็นสามีเธอ
ตอนนี้ยังลอยนวลอยู่แล้วมีปืนติดตัวถึงสามกระบอก
แถมยังขู่อาฆาตเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมายิงให้ตายหมดยกครัวนะฮะ
โบ้งชาวบ้านนะหรือว่าครอบครัวเนี่ยกลัวกันหมด
เอาง่ายนะฮะเธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเนี่ยพี่ดูสิ
งานศพแม่หนูเนี่ยแทบไม่มีใครมา เพราะชาวบ้านเขากลัว
เนื่องจากนายฉัดชัยเนี่ยหลังจากก่อเหตุยิงแม่เธอเนี่ยฮะนางพรเพลเนี่ย
ก็คือแม่ยายของนายฉัดชัยเนี่ยพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยหนีไปเนี่ย
ยังมีการข่มขู่กลับมาด้วยบอกเดี๋ยวจะกลับมาฆ่าตายยกครัว
ญาติญาติหรือว่าครอบครัวนี่หวาดระแวงกันหมดนะครับ
ที่บ้านนี้ต้องไปนอนบ้านอื่นกันหมดเลยนะฮะไม่มีใครกล้านอนที่นี่นะ
ชาวบ้านเองก็ไม่ค่อยกล้ามางานศพของแม่ นางสาวพิมนภาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเธอกับนาย
ผู้ต้องหาเนี่ยจดทะเบียนสมรสอยู่กินกันเป็นสามีภรรยากันมาสิบสาม สิบสี่ปีแล้ว มีลูกกันสองคนนะผู้ชายกับผู้หญิง
คนหนึ่งอายุเก้าขวบคนหนึ่งสิบเอ็ดขวบ
ปู่กับย่าเลี้ยง ส่วนเธอกับนายฉัดชัยสามีเนี่ย ค่ะ
ไปอยู่ที่บ้านพักอศนะเพราะว่านายฉัดชัยเนี่ย
ก็เป็นอศนะครับ ตัวเธอเอง
ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านกาแฟอยู่ที่อำเภอพะโต๊ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อสี่เดือนก่อนเนี่ยเธอต้องตัดสินใจหนีนายฉัดชัยไปอยู่กับญาติ
ที่นู่นเลยครับเกาะสมุยสุราชธานีนะ ลาออกจากงานไปหางานทำใหม่เลย
เพราะทนพฤติกรรมของนายฉัดชัยสามีไม่ไหว
เนื่องจากหึงหวง คือขี้หึงมาก หึงแล้วชอบใช้ความรุนแรงกับเธอ
จนเธอทำงานไม่ได้ เวลาที่ตามไปที่ที่ทำงานของเธอเนี่ย
เห็นลูกค้าเข้ามาคุยก็มาระรานมาตบตี
ถึงขนาดเคยใช้ปืนเนี่ยจ่อหัวเธอมาแล้ว
จนต้องลาออกจากที่ทำงานนะครับ เคยถูกลากออกมาจากร้าน
แล้วก็ทุบแล้วก็ตีแล้วลากขึ้นรถพากลับบ้าน
ทั้งที่เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาวเลยนะครับ
ส่วนนายฉัดชัยเนี่ยจะคอยตรวจโทรศัพท์เธอตลอด
สายโทรเข้าโทรออกนะฮะเรื่องของไลน์เรื่องของเฟซบุ๊ก
ฉัดชัยเนี่ยจะมาคอยเปิดดูตลอด กลัวว่าจะมีลูกค้ามาติดพัน ค่ะ
นี่เธอพาไปดูจุดในบ้านต่างนะฮะจุดที่เกิดเหตุต่าง
ถึงขั้นเนี่ยติดตามคลื่นสัญญาณโทรศัพท์มือถือเธอเลยนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย ตามอย่างนั้นเลยว่าหนีไปไหนแบบไหนอะไรยังไง
จนกระทั่งรู้ว่าเธอเนี่ยไปอยู่ที่เกาะสมุย
เธอก็เปลี่ยนซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือทำให้นายฉัตรชัยเนี่ยทีนี้ตามไม่ถูกแล้วนะ
พอตามไม่ถูกก็อารวาสนะไปอารวาสที่บ้านพ่อกับแม่ของเธอ
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย เธอกลับมาหาแม่ที่บ้านนะ
ทีนี้นายฉัดชัยก็เลยสืบรู้ว่าเธอกลับมาที่บ้าน
ขับรถกระบะเวียนมาหาสามสี่ครั้งบางทีก็เอาลูกมาด้วยนะ
เธอก็ต้องวิ่งไปแอบนะไม่อยากเจอหน้า
นายฉัดชัยก็พยายามง้อนะขอร้องให้กลับมาอยู่ด้วยกัน
แถมยังขู่เอาไว้บอกถ้าไม่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะฆ่าตายยกครัวเลย จนกระทั่งคืนวันเกิดเหตุนะครับ
เที่ยงคืนครึ่งนะเมื่อคืนวันก่อน นายฉัดชัยเนี่ยมาหาอีกครั้งหนึ่ง
เที่ยงคืนครึ่งนะครับขับรถมาจอดหน้าบ้าน
เสียงเอะอะโวยวายเหมือนคนเมาเหล้ามา
เรียกให้เปิดประตู ตอนนั้น แม่ของเธอเนี่ย ค่ะ
นอนหลับอยู่อีกห้องนึงนะครับ นะ ขณะเดียวกันเนี่ย
พ่อเลี้ยงของเธอนะกับหลานสาววัยสามขวบเนี่ย
ก็นอนอยู่กับแม่ส่วนตัวเธอเนี่ยนอนอยู่ห้องติดกันนะ
พอรู้ว่านายฉัดชัยมาเธอก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้องเก็บของด้านหลังบ้าน
ทีนี้พอไม่มีใครเปิดประตูให้ นายฉัดชัยเนี่ย
ใช้เหล็กงัดหน้าต่างเข้ามาในบ้านเข้าไปในบ้าน
แต่ก็หาเธอไม่เจออีกค่ะเธอบอกได้ยินเสียงนะ
ฉัดชัยเนี่ยตะโกนกิ๊บอยู่ไหนกิ๊บอยู่ไหนกิ๊บชื่อเล่นเธอนะฮะ
แม่ก็เลยเปิดประตูแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยตอนนั้นแม่อยู่ในห้องนะ
งัดเข้ามาในบ้านแม่ก็เปิดประตูห้องออกมาแล้วก็บอกว่า
อย่ามาทำแบบนี้ในบ้านแม่เลยลูกนะ
ได้ยินเสียงแม่บอกอย่างนี้ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ทีแรกก็คิดว่าอ๋อสงสัยนายฉัดชัยเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้า
อาจจะยิงขู่ยิงระบายความโมโหระบายอารมณ์อะไรแบบนี้
คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะครับพอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ได้ยินเสียงนายฉัดชัยตะโกนต่อว่า กิ๊บ หนีเขาไปแล้วใช่ไหม ประมาณอย่างนี้
แล้วก็ขับรถออกไป พอได้ยินเสียงรถขับออกไปเธอก็ออกมาดูนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับเธอออกจากห้องเก็บของหลังบ้านมาดูเห็นภาพนี้เลยฮะ
แม่นอนจมกองเลือดไปแล้ว ถูกจ่อยิงเข้ากลางหน้าผากหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่
พังประตูหน้าบ้านแต่ว่า ไม่สำเร็จก็เลยมางัดหน้าต่างหน้าต่างห้องที่เรานอน
แล้วก็เข้าไปทางหน้าต่างค่ะแล้วก็ถือปืนไปในบ้านถือปืนไปในบ้านแล้วก็
คือไปหาไปตะโกนถามไอ้กิ๊บอยู่ไหนกิ๊บอยู่ไหนอะไรแบบนี้ค่ะไปหา
เสร็จแล้วแม่แกก็เดินตามไปแล้วก็แกก็แม่แกก็พูดว่า
อย่ามาทำอะไรในบ้านแม่แบบนี้นะอะไรแบบนี้ไงเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเลย
แม่ไม่เคยกีดกันอะไรเลยใช่ป่ะ ไม่ค่ะแม่แม่ไม่เคยกีดกันค่ะแต่คือแบบเขาตั้งใจอยู่แล้วว่า
ถ้าเจอหมดก็คือน่าจะยิงหมดทั้งบ้านอันนี้คือความตั้งใจของเขา
เขาเคยพูดไปแล้ว ใช่ค่ะ อันนี้คือความตั้งใจของเขาเลย
แต่ว่าวันนั้นคือถ้าหนูออกมาหนูก็โดนเขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนค่ะพี่
เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็คือเป็นปัญหาได้เสร็จแล้วก็คือเรื่องตบตีอะไรกันแบบนี้ก็คือบ่อยบ่อยค่ะ
ส่วนพ่อเลี้ยงของตนเองเนี่ยนะคะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินนะคะ
พอเขาเห็นแม่ถูกยิงก็เลยรีบอุ้มหลานวัยสามขวบเนี่ย
วิ่งหนีเข้าป่าก็เลยทำให้รอดตายมาได้นะคะตอนนี้งานศพของแม่เนี่ย
ชาวบ้านแล้วก็ญาติเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้ามานะคะส่วนตนเองแล้วก็ญาติเนี่ยก็ตอนนี้บอกตรง
ยังคงหวาดระแวงเพราะกลัวว่าสามีจะย้อนกลับมายิงฆ่ายกครัวนะคะ
ส่วนคดีความก็ไม่คืบหน้าเมื่อสอบถามตำรวจก็ได้รับคำตอบบอกว่า
ออกหมายจับแล้วกำลังติดตามจับกลุ่มตัวตอนนี้จะยังไม่เผาศพแม่นะ
จะเก็บไว้จนกว่าตำรวจเนี่ยจะจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วก็คิดว่าจะไปขอความช่วยเหลือ
จากส่วนกลางก็คือตำรวจกองปราบนะคะเพราะสามีของตนเองเนี่ยมีพฤติกรรมที่
โหดเยี่ยมมากแล้วก็เป็นคนกว้างขวางด้วยนะคะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
เธอบอกว่ามีปืนไปสามกระบอกอะใช่นะ